จารย์ จารย์จ๋า ลูกหนูช่วยลูกหนูด้วยลูกหนูต้องติด

ไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนชอบ อาจารย์ช่วย
ด้วย เออแล้วจะโวยวายทำไม เออเขาทำเขาทำเอกสารอยู่เขายังไม่เสร็จแล้วนี่ มาโวยวาย
ผมว่าเป็นสิบคน ต้องไปเรียกมาให้หมด
เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีใครบ้าง พี่คิดออก
พี่คิดว่าพี่ออกมาพูดตอนนี้ออกมาช้าไปไหม
พูดช้า ผมไม่รู้หรอกว่าช้าหรือเร็วมันเป็นยังไง

ผมรักครอบครัวผม พี่ไปดูได้เลย ผมไม่ขับรถเก่าๆเลย ถ้าผมจะ โกงอะ ผมโก รถก็ รถชื่อ แม่
ที่จะลงโทษอะนะ ใช่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดูนะ เพราะเราส่วนหนึ่งเรามีบริจาคไปห้าหมื่นห้าหมื่นบาทเรื่องร้านอาหาร
พอไม่แจ้งตอนนี้เดี๋ยวเขากำลังเก็บของหนีไปแล้วต้องแจ้งก่อน
ไปเช้าไปขอเอกสาร เพราะว่าตอนนี้เขากำลังขนของหนีถ้าไม่แจ้งวันนี้เดี๋ยวตำรวจไป ไปจับไม่ได้ต้องแจ้งก่อน
ห้าหมื่นบาท กับร้านอาหารอีกหนึ่งล้านหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเป็นหกหมื่น
คือแฝงมาแฝงแฝงมาจากนักวิ่งที่ตำหนักน้ำ
ก็เคยจัดโรงโรงพยาบาลโรคมะเร็งไหมก็ช่วยกันไปจัดแต่เงินผมคุ้มเอง ก็เลยปัญหาไม่มี

พี่เนียนหนูไม่รู้แต่คุณเนียนน่ะอยู่